คุณผู้ชมพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวที่มันสร้างความฮือหาจริง
ตกใจเพราะว่าที่ภาคใต้ที่จังหวัดตรังครับ
พังงะเลยฮะไปเจอกับกล่องปริศนา

เพราะว่าตกใจนึกว่าเฮ้ยระเบิดหรือเปล่า อ้าว
ไปเรื่อยคุณผู้ชมฮะในช่วงของตอนกลางวันแบบนี้นะแต่จริงผู้หญิงคนนี้เขาบอกไปเจอกลางคืน
แต่จะเล่าให้ฟังนะฮะว่าเธอเนี่ยไปพบกับกล่องปริศนานี้
ขณะที่กำลังไปกรีดยางพาราอยู่ที่บริเวณตำบลบ้านนาอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
ตอนแรกเธอคิดว่ามันคือ ระเบิดเพราะว่าอะไรอะคือตอนไปกรีดยางเนี่ยนะครับ
ตกอกตกใจเพราะตอนนั้นมันตอนกลางคืนวินาทีแรกที่เธอเห็นนะ
ตอนที่เธอจะกรีดยางคือส่วนใหญ่เวลาเขาไปกรีดยางก็จะไปช่วงค่ำๆเนี่ยนะ
ไปกรีดกันเอาไว้มันมีไฟแวบแล้วเธอเห็นตอนแรกเธอตกใจเธอวิ่งหนีกลับบ้านเลยนะ
เหมือนในหนังอะนะ ติดติด ใช่ ติดติดติดติดอารมณ์แบบนั้นนะครับ
แต่พอกลับไปบ้านนอนไม่หลับ ครุ่น คิส ครุ่นอะไรขนาดนั้นคุณ เติม
คิดแต่ไม่ถึง ฉันว่าคิดมากอะตอนนี้
ก็คิดมากคิดไปคิดมานอนไม่หลับไง
เพราะฉะนั้นเช้าวันต่อมาตาปลือเลยครับ
ตาปือเพราะนอนไม่หลับ แต่ก็ต้องไปดูให้รู้ว่ามันคืออะไรแต่ทั้งนี้เธอไม่ได้ไปคนเดียว ไม่เพียงพอ
เธออันเชิญผอชพยบ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เอ้าไปด้วยไงไปเป็นเพื่อนกัน
แล้วไปสอยไอ้กล่องนี้ลงมาเพื่อดูว่ามันคืออะไร
พอเอาลงมาปุ๊บ มันดูแปลกๆเอาคุณดูดิใครมี มัน คืออะไรอะ
ความรู้ช่วยบอกผมทีผมเองก็ไม่รู้
ดูไปดูมานะคือมันมีแสงแว๊บในตอนกลางคืน
คิดว่าผี ใช่ไหมแต่พอดูกลางวันแล้วเออรูปร่างมันแปลกตาดูเป็นกล่องอย่างนี้ ตอนนั้นก็ตกใจสิ
มีความคล้ายคลึงกับระเบิดเหมือนกันนะเออก็ไม่แน่เพราะฉะนั้นต้องให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบดู
คือสันนิษฐานก่อน ที่เห็นเนี่ยสันนิษฐานกันก่อนว่าอาจจะเป็น กล่องเครื่องรับส่งสัญญาณวิทยุ
หรือว่าเครื่องมือที่ใช้วัดสภาพอากาศของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง
ก็คาดว่ามันจะร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้า ไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่สร้างความแปลกใจให้กับเธอเหลือเกินนะครับ อ๋อ
ไปถามเธอคนนี้ก็คือคุณอารมณ์ย่อหัน

ก็สามเดือนก่อนเคยมีโจรมาลักตัดต้นยางไปห้าต้น

เธอก็เกรงว่ามันจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายอีกหรือไม่
ยังไงนะก็ฝากด้วยละกันคุณตำรวจจ๋า
เอาไปดูทีมันคืออะไรนะ
จะได้ทำให้ชาวบ้านแถวนี้เขาสบายใจ
แต่เมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมเขาเปิดกล่องดูเขาเห็นอุปกรณ์ข้างในเหมือนกันนะ

เหมือนลักษณะเป็นการพยากรอากาศอะ

แต่ไม่แน่ใจนะดูจากภาพดูจากสิ่งที่เห็นเนี่ย
ก็คือสันนิษฐานว่าเป็นแบบนั้นได้
มีความเป็นไปได้ที่เกี่ยวกับเรื่องของการวัดสภาพอากาศ

ใครที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านนี้ก็แนะนำกันมาได้
บอกกันมาได้นะคะว่าไอ้กล่องแบบนี้มันคืออะไร